สระบุรีปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
ไปดูผู้ชายคนหนึ่งฮะขี่จักรยานยนต์มาเติมน้ำมัน
แล้วหาว่าเด็กปั๊มเนี่ยไปมองหน้าเขา

ไล่ไปนู่นนะฮะ

มีคนพยายามมาช่วยห้ามออกไปนะฮะ
แต่ก็ทั้งบีบคอทั้งไปชกเขา

เนี่ยขนาดเขาจะก้มเก็บของยังไปชกเขาอีกอะ
โอ้โห ไม่รู้ว่าไปหัวร้อนมาจากไหน
นี่วิ่งไล่แบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้ชายที่เป็นผู้ชายเสื้อสีขาวนี่ครับ

คือขี่จักรยานยนต์มามาเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับ

อยู่ที่ถนนพระรานบ้านครัวหกหก
หมู่ที่เจ็ดตำบลหน้าพระรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดสระบุรีนี่ฮะ
ทางเจ้าของปั๊มเนี่ยเราไปคุยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของปั๊มชื่อนางสาวารุณี เมคารัตน์นะครับ

บอกว่าลูกค้าผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ย
อายุน่าจะสักยี่สิบห้าถึงสามสิบ ค่ะ

เด็กปั๊มก็ไปให้บริการตามปกตินะฮะ
ทีนี้พอเด็กปั๊มกำลังจะทอนเงินให้กับลูกค้า

อยู่ดีผู้ชายคนนี้ก็ถามพนักงานของปั๊มว่า
เห็นนะว่าไปมองหน้าเขา ค่ะ
แล้วก็ฉุนจัด
ขึ้นมึงกูพูดจาหยาบคาย
ประมาณว่าไปมองหน้าเขาทำไมมองอะไร
พนักงานปั๊มคนนี้ก็บอกว่าผมไม่ได้มอง

เพื่อจะไปเติมน้ำมันให้กับรถคันอื่นด้วย
แต่ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งตามมา
แล้วก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดของปั๊มเลยฮะ

ขนาดของเขาตกนี่ฮะก้มเก็บของนี่
ฉวยจังหวะตรงนี้อีกไปทำร้ายเขาอีก

น้องก็บอกไม่ได้มองแล้วลูกค้าก็ลงมาทำท่าจะต่อย
น้องก็เลยเหมือนแบบเหมือนผลักอะค่ะก่อน
แล้วก็ลูกค้าก็ต่อยเลย

ต่อยน้องแล้วก็บีบคอน้องเอาตัวน้องไปยันกับตู้กับหัวจ่ายอะค่ะแล้วก็บีบคอแรงหลายนาทีน้องเขาก็ขอโทษขอ

แต่ไปหยิบปากกาที่หล่นที่หลังจากโดนต่อย
ลูกค้าก็เสยเข้าไปที่ใต้คางอีกรอบหนึ่ง

ได้พาพนักงานที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความที่สอนอหน้าพระลานแล้วนะครับ

พบว่ามีบาดแผลใบหน้านี้บวมช้ำนะฮะ
นี่ครับใบหน้านะครับที่คอก็มีร่องรอยฟกช้ำด้วยนะฮะ

ภูมิกับการสพหน้าพระราน
พันธุ์ตำรวจเอกชาลีเดชสุริบอกกับเราว่า
เหตุการณ์นี้ก็มีหลักฐานแน่นอนว่าจากภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ

มีหลักฐานชัดเจนนะฮะว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใครนะครับ

เพราะว่านี่ฮะพอทำร้ายเขาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป